อันนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วอาจจะต้องร้องว้าว
เพราะว่าเรื่องนี้คนจริงไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตันค่ะ

จับสลิงกับจับเสื้อกับที่ตายแหละ โอ้โห อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โดยแท้ นมัสการหลวงพี่ค่ะ ท่านชิลมากเลยค่ะ ท่านเดิน

จะใช้เส้นทางนี้ขึ้นลงเป็นประจำ
ก็เลยมีความชำนาญในเส้นทางว่าอาจจะต้องเดินมุมนี้

ถูกต้องนะคะแต่ใครที่ไม่ชำนาญอย่าไปทำแบบนี้
อย่าทำตามนะจ๊ะทำแบบคุณพี่เขาดีแล้ว